ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้พลิกตำรารวยกับทีเด็ดเป็ดไล่ทุ่งย่างเกลือ
ที่ขายได้ถึงวันละสองร้อยตัวกับน้ำจิ้มรสแซ่บของอดีตเด็กเกเร
เกือบเรียนไม่จบสู่เจ้าของร้านเด็ดแห่งย่านปฐุมธานี
ล้วงเคล็ดลับข้าวต้มซุปเปอร์มังขายดีคนแน่นร้านทุกวัน
รายได้วันละห้าหมื่นบาทจากเคยล้มเพราะการพนัน
หลังหนี้เป็นล้านได้ภายในหนึ่งปี
เส้นทางของพวกเขาต้องอดทนฝ่าฟันมรสุมชีวิตกันมาขนาดไหน
กว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้
ร่วมค้นหาคำตอบไปกับเฮียป้องและน้องใบตองกันเลยครับ

สู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวยกับรายกา
เคยรู้ไหมว่าเป็ดไล่ทุ่งกับเป็ดธรรมดามันต่างกัน
เอาจริงนะไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่บอกเลยว่ากลิ่นมันหอม

อย่าพึ่งครับเพราะว่าจะบอกก่อนว่าร้านนี้นะฮะ

แต่ฟังแล้วน้ำลายไหลเด็ดขนาดนี้

ทีเด็ดเป็ดไล่ทุ่งย่างเกลือร้านเด็ดย่านปฐุมธานี
ที่เห็นควันขโมงมาแต่ไกลเนี่ยครับ
ร้านนี้เขามีเมนูเด็ดก็คือเป็ดไล่ทุ่งย่างเกลือ
มีทั้งเป็ดย่างแบบเนื้อที่มีเนื้อแน่นชำ
และเมนูพิเศษอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือ
เป็ดไล่ทุ่งที่ใช้เป็ดที่เลี้ยงตามธรรมชาติ
วันหนึ่งเนี่ยร้านนี้เขาก็จะขายอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวต่อวัน
แต่ถ้าวันไหนพีคก็จะขายไปที่สองร้อยตัวต่อวัน
จากเมนูเป็ดแล้วที่นี่เนี่ยก็ยังมีปลาช่อนอบโอ่ง

โอ้โห ทั้งอบทั้งย่างกันสดแบบนี้
เอาเป็นว่าตามเฮียป้องและน้องใบตอง
ไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ

ย่างเป็ดไล่ทุ่งกับเป็ดเนื้อย่างเกลือนะครับ
อันนี้ที่สงสัยเมื่อกี้ เป็ดไล่ทุ่ง คืออะไรครับ
เป็ดไล่ทุ่งก็คือเราเลี้ยงตามทุ่งนาจริงๆเลยให้

ตัวเขาจะไม่ได้ใหญ่มากหนังเขาจะบางกรอบ

ใช่สำหรับคนที่แบบว่าชอบทานเนื้อแบบตุ้ยเป็นคำใหญ่

เป็นการเลี้ยงเป็ดแบบปล่อยให้หากินเอง
ซึ่งเป็ดจะช่วยกันกินหอยเชอรี่และข้าวรวมไปถึงวัชพืช
โดยการเลี้ยงแบบธรรมชาติก็จะทำให้เนื้อเป็ดไล่ทุ่ง
มีลักษณะที่แตกต่างจากเป็ดเนื้อที่เลี้ยงในฟาร์มแบบปิดนั่นเองล่ะครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยราคาต่างกันมากน้อยยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
เป็ดเนื้อเราขายอยู่สองร้อยหกสิบบาทครับ ครับถ้าเกิดเป็นเป็ดไร้ทุ่งเนี่ยตัวหนึ่งก็แล้วแต่ก็บางครั้งก็เป็นสองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบบาท แล้วแต่ว่ามาเล็กมาใหญ่ ตัวละ ค่ะค่ะ
เป็ดไล่ทุ่งเราเนี่ยบางทีมันไม่มีของของมันจะชอบขายบางทีเรามีขายสักเดือนนึงแล้วก็เว้น ไปสักเดือนนึง ค่ะ
เนื่องจากมันไม่ใช่เป็ดเชิงพาณิชย์เรามีเกษตรกรที่เป็นเลี้ยงเป็ดจริงๆเลี้ยงให้อีกทีนึง ครับ
มันเลี้ยงตามธรรมชาติจริงเนี่ยเราเลยต้องรอให้เขาโต
อย่างวันหนึ่งเป็ดไล่ทุ่งขายได้กี่ตัว
วันหนึ่งถ้าเป็นวันธรรมดาตกอยู่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัว ถ้าเสาร์อาทิตย์กระโดดไปก็ต้องมียืนพื้นร้อย
แต่สมัยก่อนผมทำได้สูงสุดวันหนึ่งร่วมสองร้อยตัว
ถ่านที่ใช้ในการย่างครับ ถ่านที่ใช้การย่างเป็นถ่านแท่งแบบนี้ครับ
อันนี้มันเห็นบอกมันมีกะลา

ซึ่งเข้ามาบดละเอียดแล้วอัดเป็นแท่งออกมา
มันจะร้อนนานติดร้อนนาน
ติดนานแล้วให้ให้ความร้อนของไฟเนี่ยได้คงทนกว่า

อยากขอล้วงสูตรการหมักเป็ดหน่อย
เดี๋ยววันนี้จะหมักโชว์ให้ดูเลย

อะไปลุยค่ะ
เวลาที่เฮียป้องและน้องใบตอง
จะบุกไปขอเคล็ดลับการหมักเป็ดไล่ทุ่งย่างเกลือ

ก็จะทำการเอาเป็ดล้างทำความสะอาด
จากนั้นก็จะทำการผ่าท้อง
ตัดส่วนที่ไม่ใช้ทิ้งไป
แล้วเตรียมเครื่องปรุงในการหมักแต่จะมีอะไรนั้นเราขออุบไว้ก่อน
เพราะตอนนี้ขอกล่าวคำว่าซินจะฮาวครับคุณผู้ชม
ทักทายเป็นภาษาเวียดนามแบบนี้เนี่ยแน่นอนล่ะครับว่า
ของอร่อยที่จะพาไปกินช่วงนี้นั่นก็คืออาหารเวียดนาม
ไปกันที่ร้านปากหม้อผู้ผ่านอาหารเวียดนามหนึ่งเดียวในจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้านของเราเปิดมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ เมนูที่ลูกค้าส่วนมากมาที่ร้านที่จะต้องสั่งทานนะคะ
ก็จะเป็นเมนูปากหม้อค่ะ ก็จะเป็นปากหม้อยวนจะเป็นตัว signature ของทางร้านเลยค่ะ
แล้วก็เป็นพิซซ่ายวน แล้วก็ไข่ม้วนไข่พับ นอกจากนั้นก็ยังมีก๋วยจั๊บ
แล้วก็เป็นตัวก๋วยเตี๋ยวปากหม้อค่ะออเดอร์ของเรานะคะพวกปากหม้อนะคะ
มากกว่า หนึ่งร้อย ออเดอร์ค่ะ ส่วนทางด้านก๋วยจั๊บญวนหรือก็ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
วันหนึ่งจะประมาณมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชาม ร้านนี้มีเมนูอาหารเวียดนามให้ลูกค้าได้เลือกกินมากมาย
เรียกว่ากินได้ทุกวันก็ไม่มีเบื่อเลยล่ะครับขายกันมือเป็นระวิงแบบนี้อยากรู้แล้วล่ะสิครับว่าในแต่ละวันใช้วัตถุดิบเยอะขนาดไหน
ไส้ปักหม้อนะคะ ใช้หมูสับประมาณวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลค่ะ แล้วก็ส่วนตัวกระดูกเล้งที่เรามาทำน้ำซุปใช้ประมาณวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโล
หมูยอที่เราใช้ในในร้านทุกอาหารทุกประเภทผลิตเป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะของเราเองนะคะหอมเจียวที่เราใส่ในปากหม้อหรืออาหารผลิตเองเช่นกันค่ะวัตถุดิบที่เราใช้ทางร้านนะคะเราก็จะเน้นความใหม่สดสะอาดค่ะ
ได้ยินมาว่าทีเด็ดพระเอกของร้านนี้อยู่ที่ไส้ของข้าวเกลียบปากหม้อมีสูตรลับอะไรกระซิบบอกหน่อยได้ไหมล่ะครับ
ที่ร้านของเรานะคะก็จะใช้วัตถุดิบที่สดใหม่และมีคุณภาพค่ะ อย่างไส้ของเราก็ใช้หมูที่ไม่ติดมันนะคะ ผัดรวมผสมกันกับต้นหอม จากนั้นก็จะนำมาปรุงรสเล็กน้อย ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านให้มีรสชาติที่กลมกล่อมอร่อยค่ะ
น้ำลายจะไหลแต่ก็ไม่ลืมเก็บภาพวิธีการทำข้าวเกลียบปากหม้อหยวนมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
เมนูปักหม้อยวนของเรานะคะ ก็จะใช้แป้งนะคะ เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเราจะโม่เองนะคะนำแป้งที่เรานึ่งได้นี้นะคะ มาใส่ไส้ใส่หมูยอเข้าไป ก็จะพร้อมเสิร์ฟ
สูตรลับความอร่อยที่ยาวนานกว่า สามสิบ ปีนี้ได้จากที่ไหนกันล่ะครับ ทางร้านเราได้สูตรมาจากคุณยายเป็นคนชาวเวียดนามที่อยู่จังหวัดสกลนครนะคะ จากนั้นมาก็ได้เอาสูตรเนี่ยค่ะมาปรับเปลี่ยนพัฒนาการให้รสชาติอาหารถูกปากของคนไทย
จากเมนูอาหารเวียดนามที่ถูกปากของลูกค้าแล้วฝากคุณแนนให้กำลังใจหรือแง่คิดดีกับเพื่อนร่วมอาชีพของเราหน่อยได้ไหมล่ะครับ
ก็อยากให้เตรียมตัวรองรับรับมือกับลูกค้าที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็ถ้ามีเมนูไหนที่เราสามารถพัฒนาต่อยอดขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นเมนูที่เป็นหลากหลาย เพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับร้านค้าทุกๆท่านสู้ไปด้วยกันนะคะ ได้กินของอร่อยที่ไม่ต้องไปถึงเวียดนาม
ใครผ่านไปผ่านมาเมืองร้อยเอ็ดก็อย่าลืมแวะร้านปากหม้อภูพานกันนะครับส่วนใครที่กำลังรอจดสูตรการหมักเป็ดไล่ทุ่งย่างเกลือของคุณนัทอยู่
อดใจรอไม่นานเดี๋ยวกลับมาชมช่วงหน้าครับ ก็เริ่มจากคู่เล็กๆก่อน สามพัน ห้าพัน
จนหลังๆนี่คือติดหนักคู่หนึ่งต้องมีห้าหมื่น สุดท้ายแล้วการพนันคือเท่ากับเสียอย่างเดียว
ก็ไม่มี เลยเพราะเราไม่มี ธุรกิจ เนี่ย ไม่หมด เลยครับ เดินเดินออกจากบ้านไม่ได้เลย ตกงานแถมเงินเก็บก็ศูนย์บาท
ไปหยิบยืมเงินใครไม่ได้ใช่ไหมฮะเราไม่มีเพื่อนเราไม่มีกินค่ะค่ะ

วันนี้เรามากันที่รังสิตปฐุมธานีกับร้านทีเด็ดเป็ดไล่ทุ่งย่างเกลือ

ก็ได้ทำการเตรียมเป็ดมาเพื่อทำการหมัก
เรามาดูกันต่อว่าเครื่องปรุงที่ใช้ในการหมักเป็ด

ผมมาตัดแต่งเอาแล้วอันนี้เป็นเป็ดเนื้อนะครับ
เนื้อมาที่จริงมาจะเป็นตัวกลม

ลับจริงๆเนี่ยผมอยากให้อยู่ที่การย่างเป็นหลักเลย เจ็ดสิบ

เอาความเป็ดความอร่อยนี่หมักสามสิบเอง ใช่
ที่จริงใครทุกๆคนเนี่ยหมักก็แทบจะอร่อยหมดทุกคน ค่ะ

ทำทั่วไปเลย ใส่เลย ใช่ครับผสมได้เลยครับ แค่นี้เองครับง่ายๆ อันนี้ก็ ครับผม อะเริ่ม ซอสปรุงรสใช่ไหม เทเลยนะครับ

ตาลค่ะ ลงไปเลย

อย่างนี้แหละอันนี้เราเรากวนให้น้ำหมักมันเข้ากันแล้ว

ถูกต้องแล้วก็ตัวเป็ดจุ่มได้เลย

เราค้างคืนไว้หนึ่งคืน

ก็คือให้น้ำหมักมันเข้าตัวเนื้อเป็ดแค่นั้น
นั่นเอง ใช่ถูกต้อง เป็ดจะได้มีรสชาติ ไม่งั้นมันจะ
แต่เราอย่าเอาน้ำเป็ดแช่ไปในตัวเป็ดเยอะเกินไปนะ
อย่างเงี้ยไม่ได้ มันจะเค็ม
เรียกว่าเฮียป้องและน้องใบตองก็เปิดเคล็ดลับการหมักแบบหมดเปลือกกันไปเลยล่ะครับ
ใครที่ดูแล้วก็สามารถเปิดร้านขายสร้างอาชีพกันได้เลยนะครับเนี่ย
ต่อไปเราก็ไปชิมรสชาติความอร่อยของเป็ดไล่ทุ่งย่างเกลือ

และนอกจากเมนูเป็ดแล้วที่ร้านนี้ก็ยังมีปลาช่อนอบในโอ่งที่ใช้ปลาช่อนตัวโตขนาดเก้าขีดถึงหนึ่งโล
นำมาอบในโอ่งรสชาติจะเด็ดขนาดไหนตามเฮียป้องและน้องใบตองไปกันเลยครับ
เริ่มเลยต้องเริ่มจากอันไหนแล้วทานยังไง
แล้วชิมตัวเป็ดก่อนก็ได้ครับเป็ดตัวนี้เป็นเป็ดไล่ทุ่ง

หนังบางกรอบถ้าลอกออกแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ หนังแล้วลอกออกได้นะครับจะเป็นอย่างนี้ นี่นี่
แต่ที่สำคัญมันหอมเตาถ่านติดติดช่วงปลาย
ใช่จะมีเตาถ่านที่จริงเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ย จิ้มอร่อย
มันจะเป็นตัวตัดอีกทีนึงแต่บางท่านเขาก็ไม่จิ้มก็มีถูกต้อง
มันมีความหอมของถ่านแล้วก็ความกรอบของหนังเป็ด

แล้วกินแล้วรู้สึกว่า สุขภาพไม่เสีย เพราะมันไม่มันเลย

กลมกล่อมแล้วมันมีความหอมพริกคั่ว

ฉ่ำๆ มัน มัน ตัวใหญ่มากเลยอะ ฉ่ำอร่อยอร่อยปลาช่อนตัวหนึ่งกิโลนะฮะ เราคิดว่าปลามันจะร่วนเละๆไม่ใช่ฮะอันนี้หนึบหนึบหนืดหนืดมีความแน่น ไม่เละไม่ซุยคือสดใช่ไหมฮะอย่างนี้สดหนึบๆใช่ครับ ครับใช่ครับ สดครับ ปลาแน่น

อร่อยสมคำล่ำลือจริงเลยนะครับ

เคยต้องเป็นธาตุของการพนันจนหมดตัว
แล้วอะไรที่ทำให้มีวันนี้ได้ล่ะครับ
เด็กก็คือพนันก่อนเรื่องฟุตบอล
ฟุตบอลเสร็จผู้ชายมปลายเห็นผู้ใหญ่เขากลากัน
๓คู่๕คู่บอนชุดก่อนโตขึ้นหน่อยหรือเจ้าพ่อมีตังค์หน่อยนี่
ก็เป็นบอลเดี่ยวก็เริ่มจากคู่เล็กๆก่อน สามพัน ห้าพัน

เกือบเรียนไม่จบ

ทุกที่เนี่ยสอบสัมภาษณ์ก็ยังไม่ผ่าน

เดินเด็กล้างรถไปไปเช็ดรถถูรถให้เขาเนี่ยไปล้างรถให้เขา
แล้วเอาจริงๆคืออยากทำไหมหรือแค่ทำไปก่อนอะไรทำไปก่อน

ก็คือตอนนั้นเขาให้เราบอกมาอยู่กับอาให้เดือนละเจ็ดพัน

เป็นค่าคอมผมทำ ทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่ล้างรถซักเบาะ ไปเลยอืม

ผมอยู่กับร้านล้างรถมามาร่วมประมาณสี่ปี

คอมคันละหนึ่งพันเดือนนึงได้สองสามหมื่นนี่คือสามสิบ
คือเดือนหนึ่งผมมีรายได้ประมาณเกือบสี่หมื่นทุกเดือน
คือลักษณะตอนนั้นที่ว่ายังหาเงินได้เยอะ

เยอะไงขนาดเล่นทุกวันเลยเหรอ

หนี้เท่าไหร่ที่ที่เสียเยอะที่สุด

เราต้องถึงขั้นแบบขายลงขายรถตอนนั้นอะ

แต่จุดนั้นที่ผมขายรถตัวเองสามคันสุดท้ายเนี่ย
จุดนั้นคือจุดพลิกผันของผมแล้ว
คือผมมันไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตเรา

บ้านไฟไหม้โจรปล้นอะไรเนี่ย

เพราะที่ดินอาจจะยังไม่เหลือด้วยซ้ำถ้าวันนั้น

เขาตามเราเลยแล้วแต่ว่าเราด้วยที่ว่า
โดนเขาบ่นโดนเขาว่าแล้วแล้วเหมือนว่า ไม่อยากฟัง

ระหว่างนี้ผมก็ยังก็เริ่มทำงานใหม่
เก็บเงินเก็บเงินจากที่เราขายรถเป็นราย เดือนไป ค่ะ

เก็บตังค์ได้ขนาดเปิดเต็นท์รถได้เลย

ผมใช้แค่ประมาณสามแสน

ว้าย ห้าปีซื้อบ้านสี่ล้าน ใช่

แล้วก็บอกพ่อแม่เขารู้เลยว่าเลิกเล่นแล้ว
เขารู้ว่าเลิกเล่นแล้ว เขาก็ดู อยู่ห่างๆว่าเราทำเต็นท์รถ อ่าเขาhappy
แล้ววันที่ไปบอกเขาว่าซื้อบ้านให้นะ

เขาดีใจเพราะว่าทั้งชีวิตของเขาสองคนเนี่ย
เขาอยู่คอนโดเล็ก ห้องเดียวอ๋อ

ว่าแค่เขาไม่ได้แสดงอาการอะไรออกให้เราเยอะ มาก มา
พ่อแม่ดูรายการเราอยู่แน่นอน บอกเลย มีอะไรอยากจะบอกเขาไหม ก็ก็
ขอโทษครับที่ว่าทำอะไรไปไม่ดีแล้ว

น่ารักอะ น่ารักเนาะ
ว่าชีวิตของพี่นัทก็เหมือนจะไปได้ดี
กับอาชีพพ่อค้าเต็นต์รถมือสอง
แต่สุดท้ายก็กลับมาโดนโกงหลักล้าน
จนในที่สุดต้องปิดร้านเต็นท์รถ

สุดท้ายเนี่ยเราขายรถก็ถูกโกงอยู่ดี

ร้านตรงนี้ก็เลยต้องกลายมาเป็นขายเป็ด

ครับ พอลูกค้าบ่นมันไม่ได้แล้วมันต้องเปิดอย่างจริง

จริงจังก็คือแบบว่าเปิดแบบทั้งวันเลย คือไม่ได้เปิดกินเองแล้วนะ

สำคัญคือพอเลิกพนันเนี่ยเห็นไหม

ครับผม แค่เรื่องเดียวเลิกพนันทุกอย่างดีขึ้นหมด

ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ รู้สึกยังไงกับตัวเองบ้างครับ
ก็ภูมิใจในตัวเองว่าว่ามาถึงจุดนี้ได้
มันอาจจะยังไม่ใช่จุดที่ดีที่สุด

ข้อคิดให้ทิปกับคนผู้ชมหน่อยครับ

บางทีเรามีไฟหรือมีกำลังเนี่ย
เราอยากจะทำอะไรเราต้องทำเลย

มันไม่ประสบความสำเร็จหรือล้มเนี่ย
เรามีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่หลายรอบ

เรียกได้ว่าได้ข้อคิดกันไปหลายอย่างเลยนะครับ
สำหรับพี่นัทแห่งที่เด็ดเป็ดไล่ทุ่งย่างเกลือ

ช่วงนี้เนี่ยใครว่าสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ

อย่างอิ่มจุก สามสิบสอง บาท

กับพัฒนาคารบุฟเฟ่สุดหรู
แต่จะแจกหนักสมใจขนาดไหน
เราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
อิ่มจุก สามสิบสอง บาทมาแล้วจ้าทุกคนค่ะ
วันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ
สดใหม่การันตีคุณภาพและความอร่อยทุกๆเมนูเลยนะคะ
และราคานี้นะคะลูกค้าค่ะพิเศษมากๆเลย
คุณสามารถชมวิวที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด และชั้น แปดสิบสี่ ที่ใบตองอยู่นี้ได้อีกด้วยนะคะ
ใบตองจัดให้แฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงแบบพิเศษสุด
ปกติแล้วเนี่ยอิ่มจุก สามสิบสอง บาทว่าคุ้มแล้ว แต่วันนี้คุ้มยิ่งกว่า
เพราะเราให้คุณฟรีฟรีฟรีค่ะ
ใครอยากอิ่มจุกแบบนี้ตั้งใจฟังกติกาให้ดีเลยค่ะ
กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาท
เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาทขึ้นที่หน้าจอ
เซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง
แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุกสามสิบสองบาทประจำสัปดาห์
ภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัล
ที่เขาบอกว่าเป็นคารวานคือมาแบบนี้จริงนะทุกคน
จริงแล้วมีทั้งเป็ดปักกิ่งมีหมูหันมีหมูแดงมีหมูกรอบด้วยนะคะ
อันนี้ก็คือยกมาแบบติ่มซำมีหลากหลายคือเลือกได้นะคะ
ติ่มซำนึ่งมีฮะเก๋าขนมจีบปูมีโอ้โหเยอะมากอะทุกคน
เริ่มที่เป็ดปักกิ่งไปเลยค่ะ
หนังเป็ดเขาคือกรอบมากแป้งเหนียวนุ่ม
จานนี้คือแบบสุดคุ้ม

กินฮาเก่าดีกว่าอุ้ยฮาเก่าเขาดูดีมากเลยอะทุกคน
ติ่มซำดีมากฮะเก๋าแป้งบางนุ่ม
ติ่มซำทอด จะบอกว่าที่นี่มีเยอะมาก มีปอเปี๊ยะด้วย
กรอบมาก กุ้งเป็นตัวแถมอื้อหือให้เห็นชัดๆไปเลยว่าใส่เป็นตัว
ทั้งหมดนี้คือเมนูอิ่มจุกของเราในวันนี้ค่ะ
เตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณให้พร้อมเลย
สาม สอง หนึ่ง ถ่ายค่ะ
ตอนนี้สัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะคะ
รีบเซลฟี่ภาพของคุณเองกับสัญลักษณ์อิ่มสุกได้เลย

ห้าภาพไหนถูกใจทีมงานนะคะรับไปเลยค่ะ
บุฟเฟ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบอิ่มจุกสุดคุ้มกันไปเลยนะคะ
ถ่ายค่ะ โพสค่ะ แคปค่ะ
ใครอยากมาอิ่มจุกแบบนี้แวะกันมาได้นะคะ
อยู่ที่อาคารใบหยกสองค่ะ ซอยราชปรารภสาม
ธนาคารของเขาเนี่ยนะคะเปิดตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงสามทุ่มครึ่งเลยนะคะ
รีบๆมาร่วมสนุกกันเยอะนะอยากให้ทุกคนได้จ
ริงค่ะสำหรับวันนี้อิ่มจุกกันไปแบบฟรีๆเลย
และช่วงนี้กลับไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อค่ะ
อิ่มจุกกันขนาดนี้ก็เรียกได้ว่าไม่มีใครคุ้มไปกว่านี้แล้วล่ะครับ
แต่จากเรื่องของบุฟเฟ่อีกหนึ่งร้านขายดีอย่างร้านข้าวต้มร้อนร้อน
ที่ถึงแม้จะเป็นร้านริมถนนแต่เรื่องยอดขายเนี่ยมองข้ามไม่ได้เลยล่ะครับ
โดยเฉพาะเมนูที่มีให้เลือกอย่างจุใจซึ่งจะเป็นร้านไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ
ใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ซอยสุคนธสวัสดิ์ สิบหก
มาตามหาร้านข้าวต้มริมทางที่มีชื่อว่าซุปเปอร์มังค่ะ
ร้านนี้เด็ดมากเพราะว่าเขาขึ้นชื่อว่าเป็นร้านข้าวต้มคนรุมนะคะ
เมนูเขาเริ่มต้นเพียงแค่จานละ หกสิบ บาทเท่านั้น แต่รายได้ต่อวัน ห้าหมื่น บาท
ตามไปหาเคล็ดลับความสำเร็จกันค่ะ
อร่อยริมทางวันนี้น้องใบตองพามาที่ร้านข้าวต้มซุปเปอร์มังซอยสุคลทัศวรรษสิบหก
ร้านข้าวต้มที่เปิดตั้งแต่สี่โมงครึ่งจนถึงตีสองมีมากกว่าแปดสิบเมนูทั้งต้มผัดยำทอด
วัตถุดิบเนี่ยสดใหม่ทุกวันเลยล่ะครับซึ่งอดีตเนี่ยเขาเปิดเป็นแค่เจ็ดโต๊ะ
จนตอนนี้เนี่ยเพิ่มเป็นสามสิบห้าโต๊ะแล้วนะครับใช้ระยะเวลาเพียงแค่ห้าปีเท่านั้น
จุดเด่นของร้านก็คือข้าวต้มสีม่วงดอกอัญชันที่ต้มสดใหม่ทุกวัน
โดยเจ้าของร้านก็คือแม่ต๋อยคนนี้นี่แหละครับเอาเป็นว่าให้น้องใบตองไปทำความรู้จักกันเลยครับ

เด็ดผักกระเฉดค่ะจะเด็ดเอาข้อทิ้งค่ะจะไม่มีข้อเลย อะแปลว่าตรงข้อที่คือจุดที่ทำให้มันเหนียว
ใช่ค่ะใช่ ใช่แม่ก็คือจะตัดข้อออกเอาแต่ยอดเอาแต่ก้าน อ๋อ ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วแม่ต้องตื่นเช้าตีสามตีสี่ตีห้าไปจ่ายตลงตลาดอยู่ไหมอะ?
เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่สั่งทางไลน์ ค่ะเราก็จ่ายเงินกันทางไลน์ใช่ค่ะ อ๋อเหรอคะ
สะดวกมากโอ้โหแม่แบบดูแบบวัยรุ่นทันยุคทันสมัยมากแต่คุณผู้ชมค่ะร้านนี้เขาร่ำลือกันว่าหนึ่งทุ่มปุ๊บโต๊ะเต็มพรึบ
เต้าหู้คั่วพริกเกลือหอยลายเราใช้ไซส์ตัวใหญ่มาก อันนี้คือทีเด็ดเลย
หนูบุกมาถึงร้านทั้งทีขออนุญาตตามไปดูสูตรเด็ดเคล็ดลับวันนี้จะทำเมนูอะไรเดี๋ยวตามไปต่อไปล้วงเคล็ดลับกันเลยจ้า

ซึ่งวันนี้พี่มังก็จะมาโชว์ฝีมือการทำ

ซึ่งโดยปกติทางร้านเนี่ยก็จะทำการนำเต้าหู้มาทอดไว้ก่อน

แต่เคล็ดลับการคั่วจะมีอะไรบ้าง
ติดตามชมกันในช่วงหน้าครับ
ขยับตัวได้เรามีเงินหน่อยเราก็เริ่มเริ่มเที่ยว

แทบไม่มีที่ซุกหัวนอนเพราะการพนัน

เขาโกรธแม่ว่าทำไมแม่ถึงต้องเลิกกับพ่อเขา

แม่ไลน์ไป แม่เฟซไป
เขาไม่โอเคกับแม่เลย
เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
ช่วงนี้เราก็มีอีกหนึ่งร้าน
ที่กำลังต้องการความมั่นใจในการค้าขาย
สินแสชัยของเราจึงออกเดินทางไป
เพื่อแก้ห่วงจุ้ยให้กับร้านกันเอง

ที่ฝันอยากมีร้านเป็นของตัวเอง
ตัดสินใจเปิดร้านด้วยสูตรก๋วยเตี๋ยวไก่
ที่พัฒนาขึ้นมาเอง
แม่หน้าตาเนี่ยน่ากินใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
แต่พอเปิดมาได้ประมาณหกเดือน

สวัสดีครับ เจ้าของร้านใช่ไหมครับ

ช่วงตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนี่ยค่ะค่อนข้างเงียบ

มีก๋วยเตี๋ยวอะค่ะข้อไก่ปีกไก่เลือดไก่เนื้อไก่น่องไก่ อยากขายดี

ตามสิงแสมาเลย จุดแรกของร้านคุณบีนี่นะครับ
ก็คือป้ายอันนี้เป็นอุปสรรคป้ายอันนี้มันอยู่ในตำแหน่งของทิศตะวันออกเฉียงใต้
กระแสมันมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้มันชนป้ายแล้วมันก็เลยไปนู่นเลย
เพราะฉะนั้นป้ายตัวนี้ต้องอยู่บนหลังคาถ้าสามารถทำเป็นป้ายสามเหลี่ยม
หัวเรือได้ยิ่งดี พลังมันจะอยู่ด้านซ้ายและด้านขวา
เพราะนั้นเราทำยังไงก็ได้ให้เขามองเห็นทางซ้ายทางขวา
ตัวหน้าประตูเราต้องเปิดให้เขากว้างคือยินดีต้อนรับนะฮะ
จุดที่สองนะครับของ ร้านคุณบีนะครับก็คือเตาไฟ ค่ะ
หลังเตาไฟมันไปเจออ่างล้างจานปะทะกันทำให้อุปสรรคในการค้ามีแน่นอน
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลื่อน อ่างล้าง มาให้หลบ
คือลักษณะเนี่ยอย่าให้ตรงกันอย่างนี้ให้เยื้องออกมาอย่างนี้
หรือเยื้องออกไปอย่างนี้ก็จะประสบความสำเร็จการค้าย่อมดีขึ้นนะครับ
จุดที่สามนะครับก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับห้ามวางในตำแหน่งที่หลังลอย
ห้ามวางไว้บนหลังตู้เย็นเหตุผลตู้เย็นเปิดไปเปิดมามันจะเขย่า
พลังของมันไม่ต่อเนื่องทำให้เกิดความไม่มั่นคง
ทำให้ใจเราท้ออยู่เรื่อยหรือเก็บเงินไม่อยู่
บริวารมีปัญหาต้องมาวางไว้อยู่ในฝั่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ต้องไปทำหิ้งฝั่งนี้แล้วทำตัวพิงทำหิ้งอยู่ตรงนี้นะครับ
เซนนะแล้วหันไปนะครับถึงจะถูกต้อง
แต่มีข้อแม้ว่าประตูห้องน้ำเนี่ยมันเปิดมาปะทะ
เพราะฉะนั้นประตูห้องน้ำใช้ทุกครั้งต้องปิดทุกครั้ง
หรือไฟสีแดงติดอยู่ตอนนี้ตลอดไปเลยครับ
มันจะกระตุ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เคลื่อนไหวไม่ได้
เปิดเสียงสปาน้ำไหลลิน เสียงอะคูสติกเป็นเครื่องสาย
ไว้ในตำแหน่งทิศใต้นี้ รับรองขายดี
อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับคือจุดกระแสลม ที่เป็นลมมงคล
และจะพาลูกค้าเข้ามาก็คือการศาสตร์ข้างบนของผมเนี่ยนะครับ
ดันให้มันสูงขึ้นคนอื่นขับรถมาต้องเห็นร้านเราก่อนแล้ว
ลูกค้าจะเพิ่มและมูลค่าของร้านก็จะดูดีด้วยนะครับ
อีกจุดหนึ่งที่จุดที่เสียก็คือก๊อกน้ำกับเตาไฟเจอกันอีกแล้ว
เราเปลี่ยนตรงนี้คงจะลำบากเพราะฉะนั้นไปหาภาชนะอะไร
ปิดแค่นี้ก็พอนะครับปิดก็พอ
เพื่อไม่ให้กระแสไอพลังงานมันมาเจอกัน
ก็จะเป็นการแก้ได้รับรองได้ผล
ถ้าผู้ชมท่านใดสามารถทำตามสินแสได้
แบบที่สินแสบอกรับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
ได้เห็นวิธีการปรับห่วงจุ้ยเสริมความมั่นใจ
เรื่องของการค้าขายกันไปเป็นที่เรียบร้อย
ก็ได้เวลากลับไปที่ร้านข้าวต้มซุปเปอร์มังกันอีกครั้ง
เพราะตอนนี้เนี่ยได้เวลาเผยสูตรเมนูเด็ดที่ใคร
ก็ต้องสั่งอย่างเต้าหู้คั่วพริกเกลือ

เราจะต้องทอดเต้าหู้ให้มันแบบสุกพองแบบนี้ก่อนนะพ่อเนาะ
แล้วก็จะใช้เต้าหู้ตรงนี้ลงไป

ครับทุกอย่างเราผสมเข้าไปทีเดียวกันเลยนะครับ

ทั้งหมดเลย ทั้งหมดนี้เลยนะครับ อ๋อ

แค่ นี้นะครับ ทุกอย่างพร้อมกันจริงๆ

พ่อป๊าป๊าโอ้ โอ้โห

ฮะหนูยังหายใจไม่ถึงสามทีเลยอะ
แต่ถ้าพ่อเผาพริกเผาเกลือเนี่ยหนูอยู่ไม่ได้แล้วนะ
แต่เคล็ดลับเนี่ยจะทำยังไงให้เต้าหู้มันกรอบนี่แหละขั้นตอนการทอด

คั่วกันจนไฟลุกแบบนี้เรียกว่าหอมจนต้องขอข้าวสวยเลยล่ะครับ
จากเมนูเต้าหู้คั่วพริกเกลือแล้ว
วันนี้แม่ต๋อยก็เปิดสูตรลับซุปเปอร์ตีนไก่อีกหนึ่งเมนูเด็ดประจำร้าน
โดยเริ่มจากการนำขาไก่และปีกไก่ไปต้มในน้ำเดือดประมาณหนึ่งชั่วโมง
จากนั้นปรุงรสรากผักชีหอมแดงใบมะกรูดและซอสถั่วเหลือง
ต้มต่ออีกหนึ่งชั่วโมงก็จะตักมาปรุงรสชาติอีกครั้งทีละชาม
ด้วยการตำพริกขี้หนูสวน
เติมความแซ่บด้วยมะนาวน้ำปลา
จะอร่อยแซ่บขนาดไหนให้น้องใบตองไปชิมกันเลยครับ
ได้เวลาชิมแล้วค่ะทั้งหมดนี้คือบอกเลยว่า
เป็นเมนูขายดีจะแนะนำก่อนว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
เครื่องแน่นนะคะแล้วก็นี่ค่ะซุปเปอร์ขาไก่นั่นเองนะคะ
และส่วนอันนี้ด้านหน้าเป็นยำสามไข่เนอะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ และอันนี้ก็คือผัดสามเหม็ดนะคะ
โอเคเริ่มเลยจะชิมข้าวต้มเปล่าๆก่อนเลย
แม่แล้วข้าวนุ่มมากแล้วคือมันจะมีความเหนียวอะ
เลิศบอกเลยว่าถ้าข้าวต้มอร่อยกับจะอร่อยตามไปด้วยจริงๆทุกคนอะ
มันมันแล้วก็เผ็ดเผ็ดนิดนิดพอมันมารวมเค็มเผ็ดอะ
มันแบบละมุนอะมันกลมกล่อมอะ ขยับมาที่ซุปเปอร์

ตี อืมร่อนปื๊ดปื๊ดออกมาเลยอะซุปเปอร์ตีนไก่คือ

แล้วรสชาติแบบเข้มข้นกำลังดีอะ

บอกเลยว่าร้านข้าวต้มซุปเปอร์ตีนไก่อะต้องเด็ด
มาค่ะต่อที่ปลากระพงราดพริก มันมีความ
พริกหอมกระเทียมแล้วมันติดหวานแบบบะแล่มหวานหวาน

ไปต่อนะผัดสามเหม็น

ทุกคนดูกระเฉดไม่มีข้อ

ตอนแรกอะหนูคิดว่าหนูเด็ดสุดนะ
พอหนูมาเจอแม่แม่เด็ดกว่า

จะบอกจริงว่ามันหอมนะทุกคน

ไข่ปูแล้วก็ไข่แมงดา

เอาทั้งสามไข่เอาไปไว้ในช้อนเดียวกันไปเลยจ้า

และไข่แต่ละอย่างเขาจะมีความมัน

ว่าอยากกินอะไรสั่งเพราะบอกเลยว่าทุกเมนูที่ลองสั่งมากินอะ
อร่อยมาก อิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดจากร้านข้าวต้มซุปเปอร์มังกันไปแล้ว
ต่อไปตอนนี้เรามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของแม่ต๋อยกับพี่มังเจ้าของร้านข้าวต้มซุปเปอร์มัง
ที่ฝ่าฟันสู้ชีวิตมาหลากหลายอาชีพ ซึ่งอดีตทั้งคู่เนี่ยครับสู้ชีวิตมาทั้งแม่ค้าขายบะหมี่แม่ค้าขายข้าวแกง
จนในที่สุดก็ไม่มีเงินติดตัวกันเลยสักบาทแล้วอะไรทำให้ชีวิตมีวันนี้ได้ล่ะครับ
เส้นทางชีวิตของแม่กับพ่อมังเนี่ยก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ก่อนที่จะมาเป็นร้านข้าวต้มร้านนี้ค่ะเปิดร้านหรือทำอะไรกันมาก่อนคะแม่
แม่เคยขายบะหมี่อยู่ปิ่นเกล้าขายได้สิบกว่าปีนะขายสองคน
ก็ช่วยกันทำมา หากินค่ะ อ่าก็ต้องกระแทกไปบะหมี่ เกี๊ยว
แต่พอพอขายได้สิบกว่าปี มันมีความรู้สึกว่าไอ้ที่ที่เราอยู่ตรงตรงเนี้ยมันมันมันคงจะได้แค่นี้ อ๋อ

คุยกันอยู่นะครับ ขายบะหมี่ก็เปลี่ยน อืม
จากบะหมี่ก็เอามาเสริมเอาข้าวขาหมูมาเสริมข้าว หมูแดงหมูกรอบมา เสริมด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อค่ะ อ่า
แต่มันก็ยังไม่ work เออมันก็รู้สึกว่ามันได้เท่าเดิมมันไม่ไม่โตขึ้น ครับ ใช่
ประมาณปีสี่เจ็ดก็ไปได้ ร้านข้าวแกงที่ทบวงมหาวิทยาลัย
เราเหมาเจ้าเดียวเลยครับทำเองทั้งหมด
ขายข้าว ขายน้ำ ขายขนม ขาย ก๋วยเตี๋ยว ขายข้าวมันไก่ ขาย ก๋วยเตี๋ยวเหรอ

อยู่ที่ชำบงนั้นสิบสิบสามปี สิบสามสิบ
อันนี้คือขายทุกวันไหมแม่ตอนนั้นอะ

ขยับตัวได้เรามีเงินหน่อยเราก็เริ่ม เริ่มเที่ยว ค่ะ

แม่จำได้ไหมว่าเอาเงินไปทีเท่าไหร่

บัตรเครดิตบัตรอะไรเป็นหนี้หมดทุกอย่างเต็มพิกัด

ไหนที่เป็นจุดที่แม่รู้สึกตัวว่ามันไม่ได้แล้วอะ

ไอ้ความทุกข์เนี่ยมันมากกว่ามันมากกว่าความสุขไงคะ

คิดว่าถ้า แม่ไม่ตัดสินใจเลิกเนี่ยแล้วไม่ทำอะไรไม่ตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ค่ะ

ธุรกิจเราเนี่ยนะมันไม่มีเงินเนี่ยนะมันทำมันเดินไม่ได้

ไม่มีพี่สู้ปนอไปหยิบยืมเงินใครไม่ได้

แต่ถ้าบางคนน่ะผู้ชายทิ้งเลยนะ

แม่เป็นคนที่ทำผิดมามาทุกอย่างไม่อยากให้ใครทำอย่างสิ่งนี้เอาเอาไปเป็นอุทาหรณ์ได้ค่ะ

แล้วก็ทยอยทำงาน

แล้วก็เอาเงินที่ได้จากงานไปจ่ายหนี้

ใช้เวลานานไหมแม่กับหนี้ล้านหนึ่งเนี่ย สองสาม

แม่ก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็พอดีเพื่อนให้ไปเปิดร้านชาบู

ล้านนะครับไปไปไปสร้างอย่างใหญ่เลยในซอยเสือใหญ่อะครับ
แล้วก็คือเป็นเงินเก็บที่เราเก็บ

ไม่ได้ขายอาหารแล้ว
อยู่เฉยๆบางคนตกงานไปเลยคน คนตก
งานแถมเงินเก็บก็ศูนย์บาท เลยครับ

น้องสะพ้าย ที่อยู่แถวๆเนี่ยค่ะ ค่ะ
โทรมาบอกป้ามีร้านอยู่ตรงนี้นะ

แม่ได้ปั๊บ step ต่อไป ค่ะ อ่า

ได้เงินมาจากพี่สาวมา

เปิดร้านเลยแม่เปิดอะไร เจ็ดโต๊ะ

อุ้ยเพื่อนก็ยังมาช่วยอุดหนุนอยู่
ก็วันหนึ่งเขาขายห้าหกห้าพันหกพันเจ็ดพัน ค่ะ
แล้วก็ขยับขยายไปเรื่อย

ปลดหนี้ภายในหนึ่งปี
เรียกว่าถือเป็นความสำเร็จของแม่ต๋อยและพี่มัง
ฝ่าฟันสู้ชีวิตจนมีร้านข้าวต้มซุปเปอร์มังขึ้นมาได้
แต่อีกหนึ่งมรสุมชีวิตที่แม่ต๋อยฝ่าฟันมานั่นก็คือ
ชีวิตวัยรุ่นที่อดีตนะครับ
เคยล้มเหลวผ่านการมีครอบครัวมาแล้วถึงสามครั้ง
แต่ก็ไม่มีความสุขเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ต้องเท้าความไปก่อนว่าแม่เองอะก็มีปมเรื่องของชีวิตคู่
เพราะว่าเคยไม่ประสบความสำเร็จกับชีวิตคู่มาแล้วสามครั้ง
แล้วก็ผ่านการมีลูกสามครั้งด้วยกัน
แต่งงานครั้งแรกก็ประมาณอายุประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่งก็

พอไปเลิกไปก็ไปมีสามีอีก

ก็ไม่ใช่อีกเราก็เลิกดีกว่า เพราะเราเราก็ไม่
ไม่ได้วอนอยู่แล้วเราไม่เราไม่ได้ไม่ได้แคร์อยู่แล้ว

แล้วลูกคนที่สองอะคะ คนที่สองเป็น
อีก พ่อเขาก็เอาไปอีก อ๋อ

ก็ยังยังยังอยากจะแต่งอีกแหละ อ่า

แม่แม่ก็เคยบอกกับลูกอยู่แล้วว่า

เป็นการตัดสินใจของพ่อกับแม่
เอาเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้ถูกไหม

เป็นคนอาจจะคนทำอะไรที่ไม่ถูกจริง

ค่ะ แม่คิดถึงเขาไหม
มีอะไรที่แม่อยากจะบอกถึงเขาบ้าง

แม่พร้อมนะคะเลี้ยงเขาอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่

จะเลี้ยงเขาแม่รู้ว่าเขาว่าเขาเป็นคนดี

แต่ว่า แม่คือแม่แม่ก็รักลูกเสมอ

แม่หลายไป แม่เป็ดไป

ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่ต๋อย

ให้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ

มาถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้ได้เจอกัน

ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะเป็นจะจีบกัน

แบบเวลาคุยแล้วมันมันสนุก ดีมันมันดีสนุกดี

อยู่กับแม่ มาจนถึงในวันนี้ ค่ะ
แม่คิด คือแม่อย่างน้อยๆแม่ฝากชีวิตกับ

มีปรึกษา ให้คำปรึกษาพูดคุยอันนี้
สามสิบปีรักเราไม่เก่าเลย

จานนี้เท่าไหร่คะ
ดีใจที่เท่าไหร่วะ คืออะไรน้ำอะไร

เราเป็นคนแบบเปรี้ยวไม่แคร์